จะพาไปดูเรื่องราวของลิง

ลิงจักเขาว่ารักจริง
แต่ถ้าลิงอารวาสบุกโรงพักที่จังหวัดเลย
แล้วไปกัดเจ้าหน้าที่กู้ภัยคุณจะยังรักอยู่ไหมอะ แบบนี้รักไม่

แถมมันยังได้ใจด้วยบุกไปสองรอบ

ไปดูชมหน้าเจ้าจ๋อหน่อยดีกว่า
วายร้ายตัวแสบนี่นี่นี่นี่อยู่หน้าประตูเลยอะนั่งสบายใจเฉิบเป็น
ผู้อายุประมาณห้าเดือนออกจากป่ามาเป็นลิงป่าแต่อยากอยู่ในเมือง

เข้ามาสร้างความปั่นปวนให้กับพี่เนี่ยบนโรงพักเขาเยอะแยะมากมาย
ปั่นป่วนอยู่ที่โรงพักษพเชียงกลมอำเภอปากชมจังหวัดเลย

ไม่ได้มาปั่นป่วนธรรมดานะมาทำอะไรรู้ไหม

ทำท่าทางข่มขู่แยกเขี้ยวจะขบกัด
ซึ่งเนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วนะที่เจ้าจ๋อใจกล้า
บุกเดียวแบบอุกอาจแบบอันทภาณเลยมาอารวาสบนโรงพักแบบนี้

ก่อนหน้านี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะเก๋ามากเลย
มาแล้วรอบหนึ่งครั้งนั้นไปกัดขาพี่กู้ภัยบาดเจ็บไปสองคน
แล้วก็หลบหนีไปลอยนวลนี่ใช้คำว่าลอยนวลเพราะว่าหลบเข้าป่าไปเลย
คราวนี้เกิดเหตุช่วงประมาณสักสิบโมงเมื่อวานนี้เองคุณผู้ชม
แต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่หลงกลเจ้าจ๋ออีกต่อไป
พี่เขามีการวางแผนกันประชุมกันอย่างดิบดี
เขานำของกินไปวางไว้ท้ายรถกระบะแบบนี้
นี่ดื่มน้ำจากขวดได้ด้วย
ดื่มน้ำกินอาหารอิ่มน้ำสำราญเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
ปิดท้ายรถกระบะจับตัวเจ้าจ๋อได้โดยละม่อม ระวังรถใส่เด้อ เฮ้ย
ผมว่าไอเดียนี้ดี ดีนะ ปิดกระบะเลย
ไม่ให้ออกเลยเหมือนขังไว้ไม่มีการเสียเลือดเนื้อ
ไม่มีความสูญเสียเกิดขึ้น อันนี้คือปล่อยแล้วนะ
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้ว ไปยังจุดที่เหมือนเป็นธรรมชาติ
ใช่ก็คือเขาก็จับมันขึ้นรถกระบะครั้งเดียว
เอาง่ายขึ้นท้ายกระบะเพื่อที่จะไปปล่อยป่าที่อุทยานนายูง
อ่างห้วยเมี่ยงบ้านคอนสาซึ่งห่างจากที่เกิดเหตุประมาณสิบห้ากิโลเมตร
ก็เลยคาดว่าจ๋อน่าจะไม่กลับมาสร้างความเดือดร้อนที่นี่อีกแล้ว
เพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาปั่นปวนไปหมดเอกสารที่ถูกรื้อกระจุย
ต้องมานั่งจัดเรียงกันใหม่แม่แสบจริง

แหมน้องลิงนะก็ดูแบบนี้ก็ทำให้อมยิ้มได้
แต่ว่าใครไปเจอลิงแบบนี้ก็อย่าไปเข้าใกล้บางทีมันก็ดุ ร้าย กัด มันกัด